ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

ก็เปรียบเหมือนต้นไม้ที่ยังหยั่งลากไม่ลึกพอที่จะยืนหยัดด้วยตนเอง
ต้องอาศัยไม้ค้ำอย่างพ่อแม่ให้สามารถพยุงอยู่ให้ได้
ค้ำเองก็รอคอยวันที่ต้นไม้จะเติบโตแข็งแกร่ง
แต่หากวันนั้นมาไม่ถึงสักที
ค้ำก็คงจะวางใจไม่ได้
ถ้าจะปลดระวังหน้าที่ของตน
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ

มีผม มีภรรยา มีหลานสองคน
แล้วก็ลูกสาวคนหนึ่งลูกชายอีกหนึ่งคน
ผมชื่อนายสมเจตโต๊ะทองครับ

ก่อนหน้านี้ผมเป็นพนักงานส่งเอกสารบริษัทแห่งหนึ่ง

น่าจะเป็นผลกระทบจากโควิดนี่แหละครับ
ก็เลยมีส่วนทำให้ผมต้องออกจากงานด้วย
เราก็เลยต้องจำใจก็ต้องออกตามนั้น
ปัจจุบันประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป

ซื้อข้าวซื้ออะไรพวกนี้

สองร้อยบางทีก็ไม่ได้เลยก็มี

ออกได้มากได้น้อยก็ต้องต้องไป

แล้วก็ดูแลเรื่องอาหาร

ค่าใช้จ่ายที่ต้องช่วยมีเยอะเพิ่มขึ้น
เขาก็ทำทุกอย่างที่ได้ตังค์

เพราะว่าเหมือนกับว่าชีวิตความลำบากนี่ลำบากอยู่แล้ว
คือเขาสู้มาเขาดิ้นลน
อย่างบางทีถ้ามีงานประกวดร้องเพลง

ผมก็ไปหาเวทีร้องเพลงงานตลาด

พ่อได้สอนร้องเพลงครับแล้วก็ต่อยมวยครับ
เขา ให้ ไปร้องตาม งานวัดครับ

เป็นวิชาติดตัวได้ดูวิชาหนึ่ง
แล้วก็สามารถที่จะ ได้ค่าตัวร้อยสองร้อยมีข้าวกิน
ดวงดีก็ได้ติ๊บไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องแบกหาม
ก็เป็นอาชีพอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้
ก่อนไม่เคยชอบร้องเพลงครับ
แต่หลังที่พ่อมาสอนผมร้องเพลงก็
นี่เขาเรียนเขาก็ตกบ้างซ้ำชั้นบ้าง

ก็เลยไม่ได้เรียนให้ออกไปก่อน
เราสอนอะไรก็รับรู้แต่ว่าทำทำแต่ช้าบางทีก็ไม่ลืมอะไรประมาณนี้

มีเงินมีทองก็เดี๋ยวให้เรียนกศนไปก่อน

แล้วก็ลูกสาวเนี่ยเขาก็มีเกี่ยวกับลมชัก

เฉพาะในซอยนี้ก็ชักเป็นสิบสิบรอบแล้ว

พอขึ้นซ้อนไปพอวิ่งไปถึงปากซอย
มือเขาจิกที่หลังเรา เราก็เอ๊ะเขาเป็นอะไร

สักพักหนึ่งประมาณสักห้าทีเขาฟื้นขึ้นมา

ทุกวันนี้ก็ต้องกินยาทุกวัน
คือเดินไปไหนก็เหมือนคนเมาเลยอะจ้ะโซซัสโซเซ
ก็ถ้าไม่กินจะมีอาการเก่งแล้วก็ชักไปอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ก็ลำบากเรื่องหางาน มันช่วงโควิดพอดีไงจ๊ะ

พ่อแล้วก็เดี๋ยวโรงเรียนก็เปิดเทอมอีกหนูก็ต้องจ่าย
ถ้าหนูไม่เป็นโรคลมชักมันก็น่าจะดีกว่านี้อะจ้ะ
ลูกหลานนี่กังวลมากว่าเขาจะเรียนได้แค่ไหน
แล้วลูกชายลูกสาวเนี่ยเขามีวุฒิภาวะแค่นี้
เขาสามารถที่จะก้าวเดินไปในอนาคตยังไง
เรารู้จักวันเกิดแต่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะตายเมื่อไหร่
เขาจะทำยังไงอันนี้ก็เป็นห่วงอยู่พอสมควร

จะก้าวเดินไปยังไงก็ช่างแต่อย่าให้เป็นภาระสังคม
ไม่ได้ขอใครกิน
ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้
ถ้ามีเงินสักก้อนเนี่ยผมว่าอันดับแรกคือก็ต้องซ่อมบ้านก่อน
อีกส่วนหนึ่งก็คือไว้เป็นทุนการศึกษาให้

อ
ต้อนรับครอบครัวพ่อเจดจากกรุงเทพมหานครครับ

ก็ประมาณหมื่นแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท

ตอนนั้นเงินเดือนรวมกันเลยประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ
ผลกระทบที่ครอบครัวเราได้รับคืออะไรบ้างครับ
ก็คือรายได้ผมต้องออกจากงาน

ต้องมาเหลือวันหนึ่งไม่ถึงสองร้อย

พอถึงขนาดเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงต่อเราจะหาวิธีการยังไง
แล้วลูกจะกินยังไงหลานจะกินยังไงเขาจะอยู่กันยังไง
ค่า ใช้จ่าย กระทันหันมันกระทันหันมากใช่ไหมครับ
มันคว้างมากเลยใช่ไหมคือไม่รู้จะทำอะไร
ไม่รู้จะทำยังไงเลยคิดอะไรไม่ถูก
ต้องมาขอเพื่อนเก่าว่าขอมาวิ่งมอเตอร์ไซค์แล้วกัน
รับจ้างทั่วไปเขาจะใช้ไปไหนผมก็ไป
ไม่ว่าจะเป็นซื้อกาแฟซื้อข้าว

ถ้าบาง วันโชค ดีหน่อยก็ได้ส่งเอกสารก็ได้เที่ยวละเป็นร้อยหน่อยโอ้โห พ่อคุณ

แก้วละห้าบาทบางคนก็ให้สิบบาท
ก็ได้มากได้น้อยก็ขอให้ได้ไว้ก่อน

แม่บอกว่าพ่อเป็นคนที่แบบไม่เกี่ยงงาน
เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่อยู่กันใหม่เลยเหรอแม่?

วันหนึ่งเราก็ตั้งเป้าไว้แค่ถ้าได้สองร้อยบาทเราก็ถือว่าโอเคแล้ว
แต่ดีนะครับก็ถือว่าพ่อยังมีกำลังใจ

ถึงใครจะดูหมิ่นดูแคลนว่า เราไปรับจ้างเขามั่งอะไรมั่ง
ดูว่าเป็นอาชีพที่ด้อยค่าอะไรอย่างนี้
แต่ส่วนหนึ่งที่ได้ความภูมิใจคือกลับมาครอบครัวมีรอยยิ้ม

มีตังค์ซื้อให้ซื้อขนมให้ลูกให้หลานกิน
ตรงนี้ก็คือรอยยิ้มที่เราได้มาจากความภาคภูมิใจของเรา

ได้มากได้น้อยเราก็ต้องแบ่งตามอัตภาพที่เราใช้
คุณแม่นะครับคุณแม่ก็คือมีลูกน้อยในครอบครัว

น้องซะเป็นคนโตแล้วก็น้องเบ้นเป็นคนเล็ก

สองคนนี้ก็ไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์
เป็นยังไงครับแม่เอาน้องซะก่อนน้องซะเขาเป็นอะไร?

แล้วก็รับการรักษามาโดยตลอดอย่างนี้เหรอครับ?
ในสมองมีจุดดำในสมองสมองฝ่อ

คุณพ่อตกลงจะผ่าตัดหรือว่าจะให้กินยาตลอดชีวิต

ผมก็เลยบอกว่า แล้วถ้าผ่าตัดเป็นยังไงครับคุณหมอ

ผมก็ไม่เข้าใจว่าคำว่าห้าสิบห้าสิบคืออะไร
แต่ผมก็มั่นใจว่าคงจะไม่ปลอดภัย
ผมก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็ให้กินยาตลอดชีวิตแล้วกัน
แต่คุณหมอก็บอกว่ามันจะมีผลกระทบต่อสมองบ้าง
มันจะกลายเป็นแบบคนสองอารมณ์
เดี๋ยวก่อนเห็นบอกว่าซะเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่ากินไปแล้วเนี่ย

ก็จะเหมือนคนเมาอะจะเดินโซซัดโซเซ
วิ่งข้ามถนนไงแต่ว่าหนูก็คิดว่า
มันไม่เป็นอะไรแต่อยู่ดีขามันอ่อนไป

แล้วอย่างนี้หนูมีอุปสรรคในการทำงานไหมอะ?
ก็มีจ้ะ เพราะว่าเวลาไปสมงสมัครงานก็ไม่กล้ากรอก
กรอกใบสมัครแต่ซะก็มีเด็กน้อยสองคนด้วย
มีสองคนจ้ะ จ้ะ ผู้หญิงทั้งคู่
ใครคนไหนคนไหนช่วยล้างจานได้คะ

เบ้นเขาก็จะมีอาการที่บอกว่าไม่ปกติเหมือนกัน

คล้ายๆความคิดช้าหน่อยหนึ่ง
แล้วเวลาครูสอนอะไรเงี้ยประมวลเหตุการณ์ได้ช้า
เวลาเราพูดอย่างเงี้ยกว่าเขาจะฟังได้กว่าเขาจะประมวลเหตุการณ์ได้

ว่าเราพูดอะไรมั่งจำได้มั่งเดี๋ยวเขาก็จะประมวลเหตุการณ์ได้ตอนนั้น
แต่จริงแล้วเห็นบอกว่าคุณพ่อเนี่ยสอนวิชาให้เยอะแยะเลยเหรอลูก

สอนสอนมวยครับ แล้วก็ร้องเพลง แล้วก็ว่ายน้ำครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งเวทีเหรอลูก
จากเพลงแล้วเนี่ยพ่อสอนมวยด้วย
ใช่ใครที่อยากมาเรียน ถ้าอยากมาเรียนผมก็สอนให้หมดฟรี

โอ้พระคุณอนุโมทนาสาธุด้วยเป็นวิชาชีพอะเนอะ

เขาอาจจะไปไปโชว์ได้ไปอะไรได้ ใช่ครับแล้วก็พอเราฝึกแล้วก็ เขาก็จะมีวิชาป้องกันตัวแต่ผมไม่เค
สอนให้ว่าไป เป็น เกเรคือป้องกันตัวอย่างเดียว ไป เกเร
ดีแล้วเห็นเป็นจิตอาสาด้วยเหรอ?

ก็ นานแล้วครับจิตอาสาเกี่ยวกับเนี่ยครับเกี่ยวกับมวยพวกอะไรพวกนี้
จากคนหนึ่งก็เพิ่มเป็นสองคนจะเป็นสิบยี่สิบคน

เพราะเราเข้าใจว่าตัวเราก็ไม่มีแล้วเขาจะมีหรือเปล่า
เราก็ต้องสอนสอนเขาตามอัตภาพที่เรามี
ตอนนี้ผมถามหน่อยสิว่าสิ่งที่พ่อแม่ห่วงมากที่สุดคืออะไรครับ
ครอบครัวครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีอายุยืนยาวสักแค่ไหน
รู้วันเกิดแต่ก็ไม่รู้วันตาย
แต่ทีนี้ครอบครัวเราถ้าเราเป็นอะไรไปครอบครัวจะยืนยังไง
เราไม่รู้ว่าเขาสามารถที่จะเดินด้วยตัวเองได้หรือไม่
วันนี้เราก็เพียงแค่เป็นแม่แบบพ่อแบบให้เขาดู
เขาก็สามารถที่จะเดินในทางที่ถูกต้องได้
ไม่ใช่เดินในทางที่ ไม่ถูกต้องให้เป็นปัญหาของสังคม
พ่อครับที่เรามาเกมต่อชีวิตเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
วันนี้ วิกฤตที่มันเกิดขึ้นในบ้านของเราเลยคืออะไรครับ
ที่มันทำให้พ่อกับแม่นอนไม่หลับและทุกข์ใจมากที่สุดตอนนี้

เจดคิดว่าจะเอาทุนไปทำอะไรก่อนเลยครับ
ส่วนหนึ่งคือซ่อมบ้าน แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เก็บเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ ลูกหลาน

บ้านไม้ธรรมดาผุผุพังพัง พื้นก็ไม่เท่ากัน เพราะว่าตรงเวลาที่พื้นมัน พัง
ผมก็เอาเสาไปใส่ เอาไม้ไปต่อ แปะตรงนู้นต่อตรงนั้นให้มันดูให้มันเดินได้อืม
แล้วก็เสือน้ำมันมาปูมั่งเอาเสือมาปูให้มันพอเดินได้
แล้วผมดูภาพจากในเรื่องชีวิตนั้นน่ะเห็นมันมีอยู่ห้องนึงห้องอะไรครับเห็นนั่งรวมกัน

ไม่หมดนะครับเวลากินข้าวก็ต้องสลับกันกินทีละสามแล้วก็ขึ้นไปนั่งข้างบนก่อนสอง
แล้วพอพอคนนี้กินเสร็จปุ๊บก็ข้างบนลงมากินสลับกันไป

เป็นสิบปีแล้ว เป็นอย่างนี้มาสิบปีแล้วครับ
เห็นบอกว่าพ่อไม่เคยมีภาพที่แบบนั่งล้อมวงกันสมาชิกครบเลยเวลากินข้าว

มีฝันอยู่ครับ ฝันว่า

คนข้างหลังจะอยู่ยังไง นี่จึงเป็นสา
เหตุหลักครับที่พ่อแม่พยายามสอนให้ลูก
ยืนได้ด้วยลำแข้งของตนเองนะครับ
เหมือนที่พ่อเจดพยายามมาตลอด
ช่วงหน้ามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพ่อเจด
พิชิตโจทย์คำถามทั้งสี่ข้อให้ถูกต้อง
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
เรียงสิ่งของตามใบสั่งให้ถูกต้อง
ภายในเวลาสามนาที